เดี๋ยวทำอะไรกดอะไรใครมาเนี่ย ซ้อมอะไรโอ้เดี๋ยว โอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียว ซ้อมซ้อม อะ ซ้อมให้ดูจริงจังเลยนะ เออ ซ้อมจริงจังสิ โอ้ที่ถ้า ถ้าเข้าหน้าเข้าจมูกผมไม่มีจมูกนี่โอ้โหปลาไหลเลยดีเนี่ย เออนั่นน่ะสิ ตายแล้วเกือบแล้ว ของสำคัญเลยเนี่ย ทำอะไร ปลาไหลชนเขื่อน ด้วยคุณ แล้วที่ซ้อม อยู่เนี่ ยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเรียนมวย ทำไมต้องซ้อม

ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของไทยแ ต่ว่ามันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าคนสอนที่มาเปิดค่ายมวยที่เนี่ยเป็นสาวต่างชาติ เป็น ฝรั่ง ถูกต้อง สอนมวยไทยน่าทึ่งมากๆเดี๋ยวไปดูวิธีการสอนกันค่ะ ค่ะ อ้าว สาวต่างชาติ สอนมวยไทยอ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะพอแล้วค่ะ เขามีซาวให้น้องใบตองได้เวลาอ่านข่าวแล้ว
คือสาวคนนี้เนี่ยนะเป็นสาวชาวเยอรมันชื่อว่านางสาวมะลิวัชรยาอายุสามสิบเอ็ดปีชื่อดูไทยนะ
เพราะว่าเธออยู่ไทยนานก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อไทยเธอหลงรักในความเป็นไทย
แล้วก็ชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยมากถึงขนาดลงทุนเปิดค่ายมวยเป็นของตัวเอง
คุณมะลิเล่าให้ฟังว่าตัวเองเป็นชาวเยอรมันแล้วก็อยู่กินกับสามีคนไทยสิบสองปีแล้ว
แล้วก็อยากทำอะไรให้เด็กที่นี่ก็เลยตัดสินใจอะเปิดค่ายมวยแล้วกัน
จะได้สอนมวยไทยให้กับเด็กแบบฟรี

ใช่ตอนนี้ก็มีเด็กในสังกัดค่ายมวยกว่ายี่สิบคนแล้วนะคะ
แล้วก็มีคุณมะลิเป็นหัวหน้าค่ายมวยววัฒนะ
ซึ่งก็ทำให้ค่ายมวยค่ายนี้เป็นที่รู้จักแพร่หลายของคนในพื้นที่มากเลยค่ะ
จริงแล้วเราก็อยากสนับสนุนนะให้เด็กไทยเราสนใจในการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่มันเป็นเอกลักษณ์ของไทย
อย่างชาวต่างชาติอย่างนี้เขายังมาหลงไหลหลงเสน่ห์ความเป็นมวยไทยเลยถูกไหม
คนไทยอย่างเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์สืบสารเอาไว้
เดี๋ยวมีเทคนิควิธีการสอนของคุณมะลิให้ดูว่าเขาสอนเด็กไทยยังไงเป็นภาษาอะไรด้วย
ครับ ต่อยกับตาออดเลยสอง ครับต่อยมา ครับแล้วก็ใช่ ครับเตะมา ฉีกมา ต่อยมาโอ้ยสองทีมาโอ้ยแน่นแน่นแน่นตั้งการดีๆโยกโยกโยกทีไป ต่อย โอ้ ถีบ มาอ้อ โอ๊ย ไม่ไม่ต่อยมา เตะมาเตะมา เตะไปเตะคุณชนะ เตะ อีก

นี่เขาพูดภาษาไทยชัดมาก

โยกหน่อยโยกมาโยกมา

ดิฉันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณชนะสุขภาพแข็งแรงหุ่นดี

ผมกลัวว่าพุงผมจะแตกก่อนนะ